ประกาศข่าวดีกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้
แล้วก็เราถ่ายทอดจนถึงนัดชิงชนะเลิศ

อย่างเป็นทางการในงานแถลงข่าวเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ

ต่อสัญญากับทาง ฟุตบอลรายการคาราบาวครับต่อเนื่องเลยนะครับ
ก็ดูยาวเลยครับจนกว่าใครจะตกรอบไปข้างหนึ่ง
ซึ่งคาราบาลประกาศต่อสัญญากับคาราบาวครับอีกสามปีจากเดิมนะครับ
สิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ทำให้คาราบาวเนี่ย
เป็นสปอนเซอร์หลักฟุตบอลคาราบาลครับไปถึงปี สองพัน
ก็ยาวนานสุดในประติศาสตร์นะครับถึงสิบฤดูกาล
ภายในงานเนี่ยนะครับก็มีคุณกมลดิตสมุทรโคจร
รองกรรมการผู้จัดการสายงานการตลาดบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าที่บริหารไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์
รวมถึงคุณน้ำมนต์ติงสพัฒน์นะครับ ซึ่งเป็น Sport and Gaming Operation Lead Thailand นะครับ
คาราบาลครับในปีนี้ขยายฐานให้กับแฟนบอลและคนรุ่นใหม่ทั่วประเทศ
ฟุตบอลคาราบาลครับให้คนไทยได้ดูนะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพัน
ก็ดูสดแล้วก็ชมฟรีจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยครับ
ที่ได้มาร่วมเป็นพันธมิตรในการแข่งขันฟุตบอล
เรียกว่าฟุตบอลระดับโลกแต่เราคนไทยได้มาร่วมมือกัน
ก็ได้นำพาสิ่งที่คนไทยชอบที่สุดก็คือกีฬาฟุตบอลมาดูกันถึงบ้านเราฟรีนะครับ
ที่ไว้วางใจทางไทยรัฐนะครับร่วมดำเนินการถ่ายทอดด้วยกันในรอบนี้นะครับ
ทางไทยรัฐก็จะถ่ายทอดทั้งหมด สิบสอง แมตช์นะครับไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศ
ก็ย้ำโปรแกรมนะครับในการถ่ายทอดเอาแบบทีละรอบแล้วกันนะครับ
อย่างวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับตีสองสี่สิบห้าทีบอลมัดเจอเลี้ยภูคู่นี้
ถ่ายแล้วสดผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ